เขาบอกว่าเป็นแมลงที่เด็ก
ฮิตฮอตแล้วชอบเล่นในช่วงหน้าหนาว

เขาบอกว่าพลังมันระดับเทพเจ้า

แป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์

โหย พลัง มหาศาลสุ่มมาทีละเม็ดเลยครับ สุดยอด

อาจจะให้เปรียบเทียบเจ้าด้วงกว่างตัวนี้แล้วก็
อารมณ์เหมือนนักกล้ามเลย

ใช่ไหมเจ้าของเขาตั้งชื่อให้มันว่า

เขาบอกว่าด้วงพันธุ์นี้เป็นด้วงสายพันธุ์ที่
มีเขาเรียกว่าอะไรดีอะ

มันงงยาวและใหญ่ที่สุดในโลก
แล้วมีพลังมากที่สุดในโลกในบรรดาด้วงกว่างทั่วไป สุดยอด
เพราะงั้นถ้าเกิดมันเจอด้วงเมืองไทยนี่มันงับตัวขาดเลยนะ
จริงทำเป็นเล่นไปมันยาวมากเอา
พอกับนิ้วก้อยอะผมว่าความยาว ของ ไอ้ไอ้ ตรงที่มันแบบ เป็นเขาของมันอะโอ้ ใช่ เนี่ย เขามันอะ

ถ้ามันโตเต็มวัยนะน้ำหนักของมันมากกว่านี้อีกนะ
แล้วมันสามารถยกของหนักกว่าตัวมันได้ถึงแปดร้อยเท่า
เขาว่าอย่างนั้นนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันหนักเท่าไหร่คุณก็คูณแปดร้อยไปแล้วกัน เฮ้ย โอ้
นั่นคือสิ่งที่เขา เล่า มา บอกมาให้ ข้อมูลมาแต่จะจริงอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้My god ด้วงครับ เฮอร์คิวลิส
แต่สิ่งหนึ่งที่เรา เห็นได้จาก คลิปนี้คือพลังของมัน ในการงัดแป้นคีย์บอร์ด เป็น หัวทีละเม็ดเลยนะครับค่ะ อืม
เอาคุณผู้ชม ลองไปงัดเองดู เอ้า ไม่ง่าย นะถ้าคุณใช้มือเปล่าธรรมดางัดอะ ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ ก็ ร่วงครับอะ คิลิส
มันไม่ออก ไม่ออกหรอก ถ้ามันไม่ ได้แบบหลุดอะก็ไม่ใช่งาน ง่ายนะ ไม่ออก แต่เจ้า ด้วงกว่างเฮอร์คิวลิสที่ชื่อเจ้ารถถังตัวนี้
มันงัดออกฮะ ก็แสดง ว่ามันมีโอกาสที่มันจะสามารถยกของหนักกว่าตัวมันแปดร้อยเท่าได้เออต้องยอมรับ
น่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นรถแบ็คโฮเหมือนกันนะ หรือจะยกของตักของได้
ชื่อรถถังแหละเท่ดี เออ ถังมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เออเท่ดีเท่ดีรถถัง
ไปตามดูต่อได้เลยนะจ๊ะ